แขกไม่ได้รับเชิญบุกบ้านแต่ว่างานนี้เนี่ยไม่เข้าทางประตูหน้าต่าง

บุกโดยเข้าทางช่องแอร์เพราะว่าแขกคนนี้ไม่ใช่คนแต่เขาเป็นงูฮะ
อืม มันเลื้อยหนีขึ้นมา เธอตัดเลย มันเลื้อยหนีขึ้นในแอร์ เออมันหนี มันหนีเข้ามาข้างในบ้านมากขึ้นแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยว

อุ้ยตายแล้วไปตัดไฟทางนี้ยิ่งไปกันใหญ่ เธอมันหนีใหญ่แล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว เข้ามาในบ้านแล้ว โอ้ยตายหมดหมดหมดหมด เอาแล้ว ฟังนะ น้ำไหล
คือเสียงกับเสียงของคนที่พูดอยู่เนี่ย

เพราะท่อนี้คือท่อแอร์เป็นท่อแอร์ท่อน้ำแอร์นะฮะ
มันสามารถเชื่อมเข้าไปที่ตู้แอร์เย็นที่อยู่ด้านในได้
ดังนั้นเนี่ยคนที่โพสต์คลิปเนี่ยก็เลยบอกว่ามันดูแล้วหวาดภาวะเหลือเกิน
แต่ไม่รู้ว่าจะจับยังไงจับดิมันอยู่ในนั้นน่ะ
จะจับยังไงจับปลายทางสิไม่มีปลายทาง
เพราะทุกอย่างมันคืออุปกรณ์แอร์มันอยู่ด้านในหมดเลยฮะ
สุดท้ายแล้วก็เลยต้องโวยหน่อยว่างูเนี่ยจากด้านนอกมันเข้าไปสู่ท่อแอร์
ซึ่งท่อแอร์ก็เชื่อมกับในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเอาเรื่องนี้มาโพสต์
งูอะไรอะสีขาวดำนะฮะ
เลยไม่แน่ใจว่าเป็นงูอะไรกันแน่อ๋อไปตรวจสอบแล้ว
งูก้นขบ อะไรนะงูก้นขบ
งูหน้าตาไงหน้าตางูก้นขบ
เขาจะใช้หางในการล่อเหยื่อ
เขาจะใช้หางชูขึ้นมาคล้ายหัวของเขา
หัวอยู่ซ้าย หางอยู่ขวา อ๋อ
เหยื่อมาเนี่ยเหยื่อจะหลบหาง

นี่คล้ายหัวเลย เออคล้ายหัว หลอก อ๋อหลอกเหรอหลอก หลอก
พอเหยื่อไปหลบที่หางหัวมันจะจัดการเองเห็นไหม

มีพิษป่ะตามรายงานบอกว่าไม่มีพิษ
แต่ดูแล้วเนี่ยจะมีพิษหรือไม่มีพิษ
เข้ามาที่บ้านคนแล้วเข้าทางช่องแอร์
มันก็มีความหวาดภาวะอยู่แล้วงานนี้นะฮะ

ตัวเขาก็ตัวยาวค่อยเขมือบเข้าไป
แล้วตัวปลาไหลมันจะซ้อนอยู่ข้างในตัวเขาอีกที